ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ตำรวจจับมือฆ่าได้แล้ว
ที่น้องปลาถูกฆ่าเผาเพื่อเอาทรัพย์สินไป
น้องปลาอายุสิบแปดปีจับกลุ่มเป็นเพื่อนบ้านในฤทธิ์
ก็สารภาพเป็นคนทำเพื่อหวังประสงค์ต่อทรัพย์นะฮะ
นำตัวไปนี่ก็มีชาวบ้านมีญาติ
โดยเฉพาะสามีของน้องปลาเองก็ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยความโกรธแค้นทีเดียวนะฮะ
ทางด้านของนายพีรพลนวลเสน่ห์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นผู้ต้องหา
หรือว่าในฤทธิ์นี่แหละนะครับเป็นผู้ต้องหาฆ่านางสาวจริญญาช่วยพยักษ์อายุสิบแปดปีหรือว่าน้องปลา
นายบริษถูกตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ถูกจับตัวได้
ตำรวจก็เริ่มทำแผนจากร้านทองแม่จำเรินก่อน
เป็นร้านทองที่นายมริดนั้นนำสร้อยที่ได้สร้อยแล้วก็แหวนของน้องปลาเอาไปขายได้เงินมา สองหมื่นสองพัน บาท
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วฆ่าน้องปลาเผาเสร็จเรียบร้อยก็เอาทองไปขายที่ร้านนี้
ซึ่งเป็นจุดที่ในฤทธิ์เนี่ยนะฮะดักรอผู้ตายแล้วก็พยายามจะชิงสร้อยคอทองคำแล้วก็แหวนทอง
แต่เขาบอกว่าน้องปลาผู้ตายต่อสู้ขัดขืนก็เลยใช้เท้าถีบรถจนล้ม
แล้วผู้ตายตกลงไปในร่องน้ำข้างถนน
แล้วก็ตามไปชกต่อที่หน้าหลายครั้งบีบคอจนตาย
ก่อนที่จะปลดสร้อยทองแล้วก็แหวนทองของผู้ตายไปขายที่ร้านทองที่ไปทำแผนที่จุดแรกนะครับ
จุดนี้ชาวบ้านเยอะมากคุณผู้ชมเป็นร้อยคนนะไปดูการทำแผนด้วยความไม่พอใจเพราะว่า
การกระทำของนายฤทธิ์หรือว่านายพิรพลนั้นโหดเยี่ยมมาก
ทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านกันเคยเห็นหน้าเห็นตากัน
ทำไมถึงทำแบบนี้นะจนมีการลุกฮือจะรุมประชาธรรม

เป็นจังหวะที่ชาวบ้านจะเข้าไปรุมประชาธรรมนะฮะ
เช่นเดียวกันกับนายสรายุทธ์คงคล้ายอายุสามสิบห้าปี

ตอนแรกตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคุณผู้ชม
ไปยืนดูการทำแผนด้วยใบหน้าที่โกรธแค้นเช่นเดียวกันฮะ
นี่นะฮะเป็นจังหวะที่ชาวบ้านจะลุมเข้าไปแหละ
คืออย่างที่บอกว่าก็ต้องรีบนำตัวขึ้นรถตู้
แล้วพอเอาตัวขึ้นรถแล้วเนี่ยค่ะชาวบ้านวิ่งตามนะ

คือต้องการจะไปด่าทอไปแบบโหดเยี่ยมเหลือเกิน
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาเป็นบ้านของเขา

ถูกต้องที่สำคัญเป็นเพื่อนบ้านกันเคยเห็นหน้าเห็นตากัน
อย่างที่เห็นสุดท้ายตำรวจรีบนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถฝ่า
ดงชาวบ้านกลับไปที่สพกาญจนดิตทันที

นะฮะเหลืออีกหนึ่งจุดนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นจุดที่ผู้ต้องหาย้อนกลับไป
จุดที่เกิดเหตุตอนห้าทุ่ม

เอาน้ำมันไปราดไปเผาศพซ้ำ

คือที่กลับไปตอนกลางคืนเพราะว่าคนจะได้ไม่เห็น

เบื้องต้นแน่นอนถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย

ซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อเป็นการปิดบังการตาย

แล้วก็ทำให้เสียหายทำลายซึ่งศพ

ก็โดนไปสามข้อหานะครับ

หลังจากที่ตอนแรกเป็นผู้ต้องสงสัย

คนร้ายจะทำคนเดียวคือคนร้ายสารภาพแล้ว
ว่าทำคนเดียวแต่เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
แล้วก็บอกว่าจะไม่อโหสิกรรมให้ด้วยนะคะ